ร้านริมถนนแต่รสชาติเนี่ยอย่างกับเหลา
ด้วยเมนูเป็ดย่างแสนอร่อย
ขณะที่อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดปฐุมธานี
เคยมาชิมแล้วถึงกับต้องบอกต่อ

น้องใบตองไปรออยู่แล้วล่ะครับ
จะพามาตามหาร้านอร่อยริมทางค่ะ
ที่นี่เรียกได้ว่าเป็นร้านประจำของชาวคลองหกเลยก็ว่าได้กับเมนูเด็ดร้านเป็ดย่างชายป่า
ผู้ว่าชวนชิมร้านนี้นะคะเขามีทั้งบะหมี่เป็ดย่างมีข้าวหน้าเป็ด
มีเมนูเยอะแยะมากมายแต่เขาขายเป็ดเพียงแค่วันละหกถึงแปดตัวเท่านั้น
แต่ที่สำคัญนะเปิดสิบโมงเที่ยงหมดแล้วและรายได้หลักหมื่นเลยทีเดียว
แต่กว่าที่ว่าสองสามีภรรยาเนี่ยเขาจะฝ่าฟันเรื่องราวมรสุมชีวิตจนมาเปิดร้าน
กลายเป็นเศรษฐีป้ายแดงบอกเลยว่าไม่ง่ายแน่นอน
ร้านเป็ดย่างชายป่าผู้ว่าชวนชิมลำลูกกาคลองหก
ร้านติดข้างวัดพลาหารที่นี่เนี่ยเมนูเด็ดนั่นก็คือ
เป็ดย่างที่เป็นสูตรเด็ดของร้าน
เจ้าของร้านก็คือพ่อแร่ที่ได้คิดค้นการทำเป็ดย่าง
หมูแดงหมูกรอบจากการที่ได้ไปเป็นลูกน้องร้านเป็ดย่าง
แล้วนำมาปรับสูตรเป็นของตัวเองร้านนี้เนี่ยครับ
เปิดมานานกว่าหกปีเรียกว่าขายดิบขายดี
เที่ยงนิดนิดเนี่ยก็หมดแล้วล่ะครับ มาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
เป็ดย่างชายป่าผู้ว่าชวนชิมทำไมต้องชื่อนี้คะพ่อ
ผู้ว่าพินิจเป็นคนมาตั้งให้ครับ ท่าน ท่านประธานแล้วก็ท่านชอบ มากก็เลยตั้งให้ เอาเหรอ ค่ะ
แล้วร้านเราก็ดังเลย ใช่วันหนึ่งเกือบสิบเอ็ดตัวพอผู้ว่ามา
โหจริงเหรอพ่อ ตื่นมาทำวันต่อวันเลยไหม ครับ ใช่วันต่อวัน
ทุกวัน ตีสี่ครึ่ง พ่อตื่นกี่โมง ร้านเปิดกี่โมง
เปิดก่อนแปดโมงครับประมาณเจ็ด โมงครึ่งหมด เขาบอ กว่าเที่ยงเที่ยงหมด
พ่อมีแบบบอกไหมว่าเราต้องใช้เป็ดไซส์ตัวเท่าไหนอะไรอย่างนี้
ใช้ เอ็กซ์ แอล ครับ ใหญ่ครับ ไซส์ เอ็กซ์ แอล คือใหญ่มาก คุณผู้ชมดูสีของเป็ดย่างนะ
สีแบบนี้คือพ่อเราย่างเป็นสีธรรมชาติเลยใช่ไหม ใช่ครับไม่ไม่ใส่สีครับ
ย่างโดยผิวของเป็ดเองเลย วันนี้หนูมาแล้วหนูก็อยากรู้เรื่องของแบบสูตรเด็ดเคล็ดลับว่าทำยังไง
เป็ดเราถึงสีสวยอร่อย เดี๋ยวทำให้ดูเลยครับ ใช่เลยล่ะครับ
นี่คือสีของหนังเป็ดย่างแบบสีธรรมชาติล้วนที่ผ่านการอบและการตักแห้งมาแล้ว
โดยไม่ใช้สีผสมอาหารโดยพ่อแร่จะเริ่มจากการนำเป็ดสดสด
ไซส์ขนาด สองจุดแปดถึงสาม ตัวโลมาล้างทำความสะอาดด้วยเกลือเพื่อดับความคาว
จากนั้นยัดเครื่องเทศที่เป็นสูตรลับพิเศษของพ่อแร่เย็บด้วยเหล็กแหลมและมัดปิดด้วยเชือก
และตัดส่วนที่ไม่ใช้นั่นก็คือตีนและปีกที่มีความแข็งออกไปนำมาเป่าลม
เพื่อให้หนังเป็ดขยายจากนั้นนำไปอาบน้ำด้วยน้ำร้อน
ซึ่งเคล็ดลับของพ่อแรกก็คือน้ำอาเป็ด ที่มีการปรุงรสด้วยแปะแซ
ที่ทำให้หนังมีความตึงน้ำพึ่งเดือนห้าเพื่อให้มีกลิ่นหอมและสีที่สวยเป็นธรรมชาติ
และอย่างสุดท้ายก็คือน้ำส้มสายชูเพื่อดับกลิ่นและทำให้หนังกรอบนั่นเองล่ะครับ
หลังจากอาบน้ำเป็ดเสร็จพ่อแร่ก็จะนำเป็ดไปตากลมนานกว่าห้าชั่วโมง
เพื่อให้หนังแห้งก่อนนำมาอบในเตาประมาณสี่สิบห้านาที
จากนั้นพลิกกลับอีกด้านอีกสิบห้านาทีรวมแล้วหนึ่งชั่วโมง
ในการอบเป็ดย่างเราก็จะได้เป็ดย่างที่สีสวยธรรมชาติแบบนี้เลยล่ะครับ
แต่เมื่อกี้หนูแอบถามพ่อไปพ่อมีทั้งหมูแดง หมู กรอบหมู กรอบ

แปลว่าหมูแดงก็ต้องมีสูตรเคล็ดลับในการทำถูกไหมพ่อ

ยินดีเปิดเผยให้กับแฟนรายการเศรษฐีป้ายแดงของเรา
โดยที่ร้านจะใช้เนื้อหมูที่เป็นเนื้อสันคอ
เริ่มจากการนำเนื้อหมูมาล้างโดยใช้เกลือเพื่อดับความคาว
จากนั้นนำมาหมักเครื่องเทศสูตรลับตัวเดียวกันกับที่ใช้ในเป็ดย่าง
ปรุงรสด้วยน้ำตาลสายน้ำมันงาพริกไทยซอสปรุงรสน้ำปลาน้ำผึ้งน้ำมันหอย
และสีผสมอาหารสีส้มแดงหมักทิ้งไว้หนึ่งคืน
เพื่อให้น้ำซอสซึมเข้าไปในเนื้อหมูจากนั้นนำมาอบสี่สิบห้านาที
เราก็จะได้หมูแดงชำแบบนี้แล้วล่ะครับ
เด็ดกว่านั้นเนี่ยนะพ่อเขาเรียกอะไรน้ำลาดของพ่อก็เด็ด

ข้าวหน้าเป็ดจานนี้จานเท่าไหร่คะ ห้าสิบห้าบาทค่ะ ห้าสิบห้าบาทครับ
ส่วนบะหมี่เป็ดจานนี้ หกสิบ บาท มีเกี๊ยวนะครับ เพิ่มอีก ห้า บาท
น้ำลาดอะพ่อมันทำมาจากอะไรยังไงหนูขออนุญาตนะ
มันเป็นสูตรพิเศษเลยครับ สูตรพิเศษอย่างนี้พ่อแอบเปิดสูตรกับหนูหน่อยได้ไหม
เวลาเปิดเคล็ดลับการทำน้ำราดเป็ดสูตรเด็ดจากพ่อแร่ที่ใครต่อใครต่างก็ยกนิ้วให้
จะเป็นยังไงตามน้องใบตองไปทำกันเลยครับ

ทำไมต้องเป็นขิงแก่พ่อมันจะกลิ่นเหรอ ใช่กลิ่น
กลิ่นของมันนี่มีความเฉพาะแล้วมันจะหอมครับกระเทียมปอกเท่าๆกันกับขิงเลยครับ จ้ะ โอเค

สัดส่วนก็คืออย่างละสามช้อนเหมือนกันเท่ากันหมดเลยนั่นเอง
หนึ่งครับ หนึ่งช้อน ลงไปค่ะ

อ่า ขั้นต่อไปพ่อ ลงกระทะจ้ะ ไปผัดครับ
แล้วก็ผัดกับน้ำมันให้แห้งนะคะตอนนี้ก็คือผัดได้ที่แล้วใช่ไหม
ใช่ครับเริ่มได้ที่แล้วครับ เราก็จะใส่เครื่องปรุงไป ยังไง
เริ่มจากน้ำมันหอยลงไป ซอสปรุงรสลงไป
เติมน้ำมันด้วยนะคะน้ำมันงานะคะ อ๋อ เพิ่มความหอมครับ
ไปก็คือใส่เต้าเจี้ยวค่ะเป็นเต้าเจี้ยวแบบละเอียด
ใช่ครับเต้าเจี้ยวบดครับ ก็คือคนไปเคี่ยวไปอะ
ครึ่งชั่วโมงคุณผู้ชมจนน้ำมันงวด แต่ขั้นตอนยังไม่หมด
ใช่ ต้มอีกครับไป ต้ม เราต้องเอาไป ต้มอีก
ใส่ทีละอย่างเลยนะครับ ใส่ไปเลยจ้า น้ำตาล ตาลปี น้ำตาลปี๊บครับ
ผงพิเศษเฉพาะร้านครับ สูตรของทางร้านนะคะ แล้วก็นมสดรวมไปครับ
แล้วเราก็เคี่ยวต่อใช่ไหมพ่อ เอาอย่างนี้ดีกว่าพ่อ ใช่ครับ
ระหว่างที่เราเคี่ยวเนี่ยเดี๋ยวหนูขอสั่งอาหาร
ที่เราจะเตรียมไปชิมกันดีกว่าเพราะฉะนั้นเอาข้าวหน้าเป็ด
บะหมี่เป็ดและเชโปรวมจ้า เปิดเคล็ดลับกันทุกขั้นตอนกันไปแล้ว
เอาเป็นว่าได้เวลาให้น้องใบตองชิมเมนูเด็ดของร้านเป็ดย่างชายป่า
ผู้ว่าชวนชิมว่าจะอร่อยเด็ดขนาดไหนไปชิมกันเลยครับ
เริ่มจากนี้เลยค่ะข้าวหน้าเป็ดฉ่ำแบบนี้นะคะโอ้โหชิม
นุ่ม เนื้อนุ่ม หนังกรอบ เนื้อนุ่มเนื้อแน่นฉ่ำไม่เหนียว
น้ำราดของเขาอะเวลากินกับเป็ดเข้าไปมันจะมีกลิ่นเหมือนแบบ
สมุนไพรนิดนึงเป็ดดีมากทุกคนข้าวไปแล้วนะเดี๋ยวมาดูบะหมี่
คือบะหมี่เป็ดล้างท่อจะใช้เส้นบะหมี่แบบเส้นเล็ก
แล้วพอมันเคี้ยวเข้าไปกับเป็ดย่างอะมันเข้ากันอะ
ใครชอบบะหมี่ก็สั่งบะหมี่ใครชอบข้าวก็สั่งข้าวแต่ใครชอบมากกว่านั้นนี่ค่ะ
ชอบทุกอย่างที่อยู่ในร้านก็สั่งจานนี้เชโป หมูกรอบพ่ออะ
แต่ไม่ได้พองแบบกรอบกวบอะ แต่กรอบแล้วกัดไปเป็นเนื้อเป็นหนังอะ
หมูแดงอบน้ำผึ้งจะมีความหวานหวานนิดๆแล้วหมูอะนุ่มมาก
อร่อยเด็ดจัดเลยทุกเมนูอร่อยมาก อิ่มอร่อยกับเมนูเด็ดประจำร้านของร้านเป็ดย่างชายป่า
ผู้ว่าชวนชิมกันไปแล้วต่อไปเรามาพูดคุยถึงเส้นทางชีวิตของพ่อแร่
ที่กว่าจะมีวันนี้ได้อดีตสู้ชีวิตทำมาหลายอาชีพ
ทั้งขับรถส่งมะพร้าวดูแลร้านอาหารสัตว์แล้วหันมาเปิดร้านขายเป็ดก็ล้มไม่เป็นท่า
แล้วอะไรทำให้พ่อแร่ลุกขึ้นสู้จนมีวันนี้ได้ล่ะครับ พ่อทำอาชีพอะไรมาแล้วบ้างในชีวิต
ไปอยู่เมืองนอกเป็นล้างจานแล้วก็เลื่อนขั้นมาเป็นผู้ช่วย ใช่ครับ เชฟ
ใช่ ใช่ ครับ ก็กลับบ้าน ซื้อรถ แล้วก็ไปทำงานอะไรคะ
ไม่รู้จะขายตรงไหน รายได้มันไม่ดีใช่ไหม ใช่สู้เจ้าเดิมๆก็ไม่ได้ ใช่
พ่อก็เลยเลิกใช่เลิกแล้วคือเหมือนไม่รู้จะทำอะไรใช่
แม่ก็เลยชวนว่าหนูอยู่ที่บ้านแฟนที่บุรีรำเอาอย่างงี้ดีกว่า
เดี๋ยวชวนคุณแม่มานั่งคุยด้วยเพราะว่าเรื่องราวต่อจากนี้
คุณแม่เนี่ยจะร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพ่อตลอดเลยนะคะเดี๋ยวเชิญแม่ฝนหน่อยค่ะ
แม่พ่อเล่าถึงตอนที่แม่ชวนพ่อไปอยู่บุรีรัมย์ ใช่
ตอนนั้นชวนพ่อไปทำอะไรที่บุรีรัมย์ค่ะ ก็พอดีน้าจะทำเป็ด ค่ะ
ก็เลยชวนมาทำมาช่วย อ่าก็คือชวนเราไปช่วยงานแหละ
ร้านก็ไปเรียนจากการที่เราไปช่วยงานเขา ใช่
ช่วยงานอยู่หนึ่งปี แล้วไปเปิดร้านเองยัง ใช่ค่ะ พอดีมีเพื่อน
มาจากฝรั่งเศส อยากมาทำอะไรที่เมืองไทย ค่ะ
เขาเลยชวนชวนว่าเปิดร้านขายของกันไหม ใช่ เปิดร้านอาหารไหม
เขาไปดูทำเลที่โคราชที่สูงเนิน แล้วก็ ผมเห็นว่าคนเยอะมาก อ๋ อ
กับโรงงาน เลย โอ้ เราก็คิดแล้วว่าโหต้อง work แน่ๆ
มโนภาพว่ารวยแน่ ค่ะก็เลยไปลงทุนไปเท่าไหร่ตอนนั้น
เป็นแสนนะครับ พ่อคนเดียวเป็นแสนแล้ว ใช่
เพื่อน ใช่ เพื่อนอีกครึ่งหนึ่ง และตอนที่ไปเปิดขายเป็นยังไงบ้าง

เป็นคนขยันหนักเอาเบาสู้
คุมงานก่อสร้างได้ประมาณหนึ่งปี

เกิดอะไรขึ้นล่ะครับเนี่ย
จำได้ไหมเหตุการณ์วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
กิจวัตรก็คือเตรียมตัวจะขับรถให้คนงานไปทำงาน ค่ะ
ทำธุระเสร็จก็จะอาบน้ำก็

มันเหมือนเป็นดาวๆอะวิบๆกันน่าจะมืดแล้ว

หน้าชาขาก้าวข้ามผิดปกติ
ก็ถามว่าเป็นยังไงเขาบอกว่าเหมือนรู้สึกชาไปข้างหนึ่ง
ก็เลยบอกน่าจะเกี่ยวกับสมองแล้วก็บอกให้รีบออกมา
กลัว มาก ใช่ ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอาจจะ พิการทั้งชีวิต
ออกมาหมอบอกไม่ให้ทำงานหนักแทบจะไม่ให้เดินเลย
หมอบอกว่า ถ้าขยับร่างกายมากๆมันจะแตกซ้ำจะอันตราย

แล้วเราคิดไหมว่าเราควรจะต้องทำอะไร
พอดีพี่ชายเขาพางานสังสรรค์กับลูกน้องเขาทานเรา
เขาไปซื้อเป็ดมาทาน ซึ่งผมก็เห็นแล้วว่า ค่ะ
เป็ดย่าง ผมก็ในความคิดว่าเฮ้ยกูก็ทำได้
เว้ย ใช่ใช่ แล้ว เออเพราะเราเคยทำเคยอยู่ร้าน มา
พี่ชายเขาชิมเขาก็บอกอร่อยอร่อยนะเนี่ย
มึงทำได้นี่ มึงไม่ต้องทำอะไรละ อร่อยจริง
เดี๋ยวจะทำร้านให้แล้วไปขาย

ตอนนั้นร้านที่เปิดนี้อยู่แถวคลองหกนี้เลยใช่ไหม
คิดไหมว่าเปิดครั้งนี้ มันจะขายดีหรือมันจะเจ๊ง
ผมเชื่อมั่นในชาติของอาหารของผม

สิบสองตัว หมดน้ำซุปหม้อใหญ่ๆสามหม้อหมด

หมื่นหมื่นอัพตลอดนะ
รายได้หลักหมื่นนะคะ ดีใจไหม สองหมื่นก็

มันเกิดใหม่ขึ้นมาอีกครั้ง

หนี้สิน ที่เป็นมาปีเดียวหมดเลยแล้ว

จากท่านผู้ว่าขอเปลี่ยนชื่อเป็น

เพราะเจอผลกระทบจากโควิด

ก็ตกไปเหลือวันละหกร้อยถึงแปดร้อยบาท
จนในที่สุดทำให้พ่อแรก

ว่าแต่ละวันจะขายเป็ดได้หรือไม่

ประกาศวันแรกที่ล็อกดาวน์
เหลือเป็ดวันละครึ่งตัวยังขายไม่ได้เลย
นั่งดู รถวิ่งผ่าน
มาแต่ไม่มีรถจอด คนเขาก็ไม่กล้าไม่กล้ามา
ปรากฏว่าก็ทำให้เกิดเหตุการณ์ความเครียดอีกครั้งหนึ่ง

ไม่หลับไม่นอนประมาณสองวันนะครับ คิด

เหตุการณ์เหมือน เหมือน เล่นซ้ เหมือนเดิม

ว่าจะโชคดีเหมือนครั้งแรกไหมอะไรอย่างเงี้ย
ครั้งนี้ก็ดูหนักกว่าเดิมไหมพ่อ
พักให้แฟนขายคนเดียว สองเดือนสามเดือน

หลายรอบ มีมีอารมณ์ หรอ
เขาไม่รู้ครับเขาไม่เคยแสดงให้เราเลย

แขนอีกข้างหนึ่งผมได้ก็ยังคิดว่าเออเขาคงทำได้แล้วก็ต้อง สู้ ใช่ไหม
หลังจากที่กลับมาขายของก็ขายไปอีกหนึ่งปี

เจ้าของที่โทรมาแจ้ง ว่า ให้
รื้อออกจากที่ เขาให้เวลา

สุดท้ายก็ต้องเอาสมบัติเก่า ไปรีไฟแนนซ์
คือ เอา รถ ไปรีไฟแนนซ์ รถ ไปเข้า ไฟแนนซ์เลย
เพื่อเอาเงินมา ลงทุน ร้านใหม่ใช้เงินก้อนมา ลงทุน

หลังจากที่ลงทุนเปิดร้านใหม่ตอนนี้เป็นยังไงคะ?
เริ่มดีขึ้นเริ่มกลับมาปกติ
เราเจออุปสรรคมาเยอะมากนะพ่อกับแม่
ทั้งแบบว่าเส้นเลือดในสมองแตกสองรอบ

อะไรที่มันเป็นสิ่งที่บอกเราว่าเราต้องสู้

ชีวิต มันต้องดำเนินต่อไป
ถ้าเราไม่ดิ้น ใครจะมาดิ้นแทนเราไม่ได้
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดิ้นแล้วก็ต้องสู้กับมัน ค่ะพ่อ
วันนี้พอรู้ว่าแม่แอบเหนื่อยเหมือนกันนะ
แอบร้องไห้มีอะไรอยากจะบอกแม่ไหม ก็
ให้เขาเป็นกำลังใจผมที่มาตลอด

ทะเลาะกันไปเรื่อย เออน่ารักอะ

แม่บอกว่าอยู่ทะเลาะกันไปเรื่อยๆนะ ใช่
ช่วยกันทำมาหากินแบบนี้เนาะ

เชิญนะครับถ้าอยากชิมเป็ดย่างอร่อย
ร้านผู้ว่าชายป่าชวนชิมคลองหก
เปิดแปดโมงเช้าปิดบ่ายสองครับ